ไม่พูดพร่ำทำเพลงตามน้องแบงค์สอนรามน้ำเพชรพระเอกลิเกหน้าหวานของเราไปกันนี่เลยค่ะ
จังหวัดอ่างทองไปกราบไหว้ขอพรพันท้ายนรสิงกันหน่อย
บอกเลยว่าอย่ากระพริบตานะคะเพราะวันนี้น้องแบงค์มีเลขเด็ดมาแจกกันค่ะ
อนุโมทนาบุญเลยโอ้โหที่นี่เขาก็ปังมากเลยน้องพลอย
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้น้องแบงค์เขาว่างไงไม่มีงานแสดงลิเก
ก็เลยถือโอกาสวันหยุดวันหนึ่งเดินทางไปที่อนุสวรีพันท้ายนรสิงห์จังหวัดอ่างทองค่ะ
ไปไหว้ขอพรแล้วก็ขอขมาพันท้ายนรสิงก่อนที่น้องเนี่ยจะรับบทนี้ในการแสดงลิเก
วันพรุ่งนี้วันที่แปดกันยายนพี่แจ๊ค
ครบหนึ่งปีพอดีตอนที่คุณพ่อมนรักยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
คุณพ่อเคยแสดงเรื่องนี้นะแต่รับบทเป็นพระเจ้าเสือค่ะ ซึ่งตัวน้องแบงค์เองเนี่ยนะคะ
ก็ได้นำดอกไม้ทูบเทียนหมากพลูแล้วก็ผ้าสามสีไปครบเลย
แต่ที่ไม่พลาดเลยแม่แม่ไม่ต้องกลัวนะคะไปไหว้ขอพรรอบนี้มีอะไรจ๊ะ
มีเลขทูปมาฝากพ่อยกแม่ยกกันทุกคนตั้งอกตั้งใจดูกันให้ดี
บอกเลยว่าอยู่ที่ดวงอยู่ที่สายตาใครสายตามันเดี๋ยวไปชมวินาทีที่เลขทูป
เริ่มโผล่มาทีละตัวดีกว่าว่าทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรกันบ้าง

น้องพลอย ไม่เห็นเห็นเลยอะ มีเป็น เห็นไหมคะเห็นไหม คะคุณ อ่า
มีเป็นภาพแบบโฟกัสชัด มีเป็นภาพแบบโฟกัสชัดๆที่ส่งตรงมา
โดยน้องแบงค์สอนรามของเราคุณผู้ชมค่ะนี่เลยค่ะภาพที่เห็นอยู่นี้ก็คือ
เลขอะไรคะเลขหนึ่งสองเก้านี่ชัดพอไหมจ๊ะ
คุณผู้ชมจ๋าแต่คุณผู้ชมแฟนคลับบางคนเขาบอกว่าเห็นนะ
แต่เห็นเป็นอีกเลขหนึ่งก็คือเลขเจ็ดสองเก้าเขาว่าแบบนี้
คือตัวบนมันเหมือนเป็นลักษณะเอ็มเนาะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ
แต่ว่ามันมีหัวเออ ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะมันเป็นเลขอะไรกันแน่
แต่เอาจริงนะคุณผู้ชมเลขทูบหนึ่งเลขเนี่ยนะ
หนึ่งสามตัวนี้เขาบอกว่าแต่ละคนก็ตีความไปแตกต่างกันออกไป
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ